และคนที่หยิบบอลมาจะรับหน้าที่สังหารนะครับ

ยิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้โห ทำประตู
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้อีกแล้วนะครับสำหรับอังเดสตูเนส
นะครับ ดูจังหวะนี้อีกครั้งนะครับ ฟาวล์นี่ชัดเจน
แต่ไม่ถึง โอ้ยิงได้ดีด้วยเลยครับ
ได้ประตูที่ต้องการครับบุรีรัมย์ลูกที่สอง